ในส่วนของภาครัฐเองก็ยืนยันนะครับว่า
มาตรการสำหรับโครงการช็อปช่วยชาตินั้นก็ครอบคลุมสำหรับผู้ใช้สิทธิ์ส่วนใหญ่แล้วนะครับ
และถือว่าเป็นประโยชน์กับการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเชื่อว่า
มาตรการช็อปช่วยชาติปีนี้รัฐบาลออกมาเนี่ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยช่วงสิ้นปีได้มากขึ้นทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะครับ ในการท่องเที่ยวเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการกินอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเรื่องการกินเนี่ยเป็นก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เขาสามารถกินกันได้มากขึ้นนะคะอีกส่วนหนึ่งประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของของรายได้การ
ท่องเที่ยวเนี่ยมาจากการซื้อของอีกนะคะอันนี้มันไอ้ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ แล้วเราก็คิดว่าเขาเขาก็แตะถูกจุดนะคะเพราะว่า
แล้วก็คนที่มีผลรายได้ เพิ่มทางอ้อมเนี่ยก็คือคนที่เป็นคนผลิต
เป็นคนที่ทำวัตถุดิบหรือเป็นคนทำของเอามาขายหรือเจ้าของร้านอาหาร
ก็จะได้มีรายได้เพิ่มเติมไปด้วย
เช่นเดียวกันกับผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เชื่อนะครับว่า
รายการนี้จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายในภาคการท่องเที่ยวได้ในช่วงปลายปีนี้
ซึ่งเป็นช่วงของฤดูการท่องเที่ยวได้มากขึ้นด้วยครับ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องเรียนว่าช็อปช่วยชาติเองเป็นมาตรการในการกระตุ้นการใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนคนไทยในช่วงปลายปีนั่นคือรัฐบาลกำหนดมาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณที่บางส่วนสามารถใช้ได้เช่นอย่างเรื่องของร้านอาหารในโรงแรมนะครับบริการทางด้านการท่องเที่ยวอย่างเช่นสปาในโรงแรมก็สามารถเอามาใช้ได้ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันก็ไปช่วยเสริมนะอย่าลืมว่าเรามีมาตรการทางลดหย่อนภาษีสำหรับท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับเช่นไปเป็นค่าโรงแรมค่าที่พักนะครับอันนี้ก็
สามารถเอามาเสริมด้วยกันได้ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะช่วยนะครับให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในช่วง ปลายปีนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นฤดูการท่องเที่ยวที่สำคัญ สำหรับค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการที่สามารถลดหย่อนภาษีได้คุณผู้ชมมาดูกันหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างครับจะได้เข้าใจอย่างถูกต้อง
ร้านสะดวกซื้อห้างค้าปลีกค่าอาหารเครื่องดื่มในร้านอาหารโรงแรมค่าซ่อมรถอุปกรณ์ตกแต่ง
สินค้าดิวตี้ฟรีที่สนามบินนะฮะแล้วก็สปา ทองคำรูปพรรณอันนี้เฉพาะค่ากำเหน็จนะครับแล้วก็การซื้อบัตรเพื่อแลกบริการ ค่าโดยสารเครื่องบินรถทัวร์เส้นทางในประเทศนะครับส่วนสินค้าและบริการที่ไม่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ก็คือสุราวายยาสูบ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ เรือ ค่าน้ำมัน

ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีต้องเป็นวงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับแต่ละคนจะได้รับการลดหย่อนไม่เท่ากันนะฮะย้ำว่าไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับฐานอัตราภาษีตามขั้นบันไดของแต่ละบุคคลครับ
เช่น ผู้มีรายได้สุทธิไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปี จะไม่สามารถได้รับการคืนภาษีจากโครงการนี้
และผู้ที่มีรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่ว่าไม่เกิน สามแสน บาทต่อปี ถ้าซื้อสินค้าหรือบริการครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
จะได้ภาษีคืนเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ไม่ได้เต็มยอด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ขณะที่ผู้มีรายได้ตั้งแต่ ห้า ล้านบาทต่อปีขึ้นไป และไปซื้อสินค้าและบริการในโครงการนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
คุณจะได้รับการคืนภาษีสูงสุด ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ ถึงสูงสุด ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทตามขั้นรายได้ของแต่ละบุคคลนั่นเอง